ค่ะเคยได้ยินไหมคะว่า
สวยไม่มากเครื่องสำอางเนี่ยก็ช่วยได้
งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
แต่ถ้าไม่สวยก็เหนื่อยหน่อย
แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมในวงการบันเทิงนะ
มีสาวสวยหน้าใสที่เราอยากจะนำเสนอโดยไม่พึ่งเครื่องสำอาง

คุณผู้ชมค่ะเริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่าไหม
ใบเฟิร์นพิมชนกคนนี้บอกเลยการันตีความใสความสวย
คือฝั่งเสื้อขาวนี่คือหน้าใสใช่ไหม
ทั้งตัว ใส่ทั้งตัว น้อยมากเขา

จนต้านไม่อยู่จริงแต่ชาติชีวิตส่วนตัวของใบเฟิร์นเหรอคะคุณผู้ชมค่ะ

ยังไง บทนิลาใช่ไหมฉันจำได้
น้อยนะเออน่ารักทีเดียวนะคะอันนี้คือแบบว่าเวอร์ชั่นจัดเต็ม
จัดเต็มเขาไปทำงาน ไปทำงานก่อน
อยากดูแบบว่าเครื่องสำอางน้อยดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ

ใสไปเลยคุณผู้ชม โพสต์รูปหน้าใสหน้าสดทีไร ผิวนางดีมาก
ยอดไลค์เนี่ยพุ่งจริงเลยนะ
แสนไลค์ก็มีสี่แสนไลค์ก็ได้มาแล้วคุณผู้ชม
สำคัญเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาชมกันเพียบ
คือนับความสวยเนี่ยคำว่าสวยนับไม่ได้

นี่ก็เป็นอีกคนนึงนะที่เป็นลูกรักพระเจ้า
คือสวยสนั่นสวยมากใสมาก
เจ้าเขาปั้นมาเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อีกหนึ่งคนค่ะที่สวยใสไม่จกตาไม่แพ้กันเลยด้วย

ดูสิเครื่องหน้านางครบมากนะคะ
ก็คมปากนิดจมูกหน่อยคือครบเครื่องเลย
จะแต่งหน้าหนาก็เอาอยู่นะคะ
หรือว่าจะแต่งน้อยก็เพอร์เฟค
คือเวลายายาแต่งหน้าเนี่ยนะคุณผู้ชม

แต่พอเวลาแต่งเบาโอ้โหบอกเลยว่าสะกดใจหลายคนเลยนะคะ
คือต้องบอกว่ายาย่าเนี่ยเธอมีต้นทุนมาดีอยู่แล้ว
แต่งเต็มก็สะพรึงแต่งน้อยไปจนถึงหน้าสดเนี่ยก็ยังชนะเลิศ
และลุคใสคลีนแบบนี้หลายคนชอบมากนะคะ
เวลายายาโพสต์รูปแนวนี้ทีไรโอ้โหยอดไลค์สูงปี๊ดเลย
เมนต์ต่างก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ

แถมหลายเพจก็มักจะนำภาพไปแชร์
เพื่อบอกต่อความสดใสความสวยใสของยายาอยู่ตลอดค่ะ

อย่างที่ทราบค่ะเธอสวยขาวโอโม่อันดับหนึ่งของเมืองไทยอยู่แล้วค่ะ
แล้วอยากให้ดูคุณผู้ชมเปรียบเทียบให้ดูชัดค่ะ
ภาพหน้าไม่แต่งหน้าใสกับหน้าเต็มเนี่ย
เออคือสวยทุกรูปทุกลุคจริงนะคะ
เวลาแต่งเบาก็ละมุนมากค่ะเชื่อไหมคุณผู้ชม
ดาเมจรุนแรงมากนะคะสวยใสสว่าง
ว้าสุดๆไปเลยล่ะค่ะ โอค่ะ ใช่ มีอีกไหมมี อีกไหม เออแหมสุดๆไปเลยนะคน้ ในวงการ สาวๆสวยๆนี่เขาไม่ยอมกันเลยนะคุณผู้ ชม ไปต่ออีกคนนึงดีกว่าคนนี้บอกเลยใสตัวแม่แม่จริงๆ

คุณแม่น้องโนล่า ตัวจริงไปเจอเนี่ยเขาเลือดผัดขึ้นหน้าเลยนะ
คือไอ้ที่แก้มแดงเขาไม่ได้ปัดเลยใช่ไหม ใช่
คือเคยเขาเปิดยิมใช่ไหมคะแล้วไปใช้บริการคุณผู้ชม
เห็นหน้าใสคุณเจนนี่นะคะเลือดฝาดเขาขึ้นแบบนี้เลยอะ
ต้องแบบต้องไปดูชัดว่านี่ไม่ได้แต่งจริง

คนนี้เขาเป็นตำนานสาวหน้าสดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว

บอกเลยว่าสวยจับใจสมศักดิ์ศรีดีกีนางเอกตลอดการไปเลย

นะคะเรียกว่าสวยจริงนะคะ
ส่วนพวกเราก็สวยนะคะพี่แจ๊กกะลินคนเดียวละกัน

นี่แหละมันต้องตบด้วยมุกนี้